ในพื้นที่อำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชศรีมา

ก็คือตำบลหนองปลืนและตำบลหนองแวง
น่าเป็นห่วงมากน้ำท่วมสูงสามเมตรนี่คือสูงมาก
แล้วเขาบอกว่าหนักสุดในรอบสามสิบปีเนี่ยนะฮะ
เพราะฉะนั้นเรามาตรวจสอบสถานการณ์ที่สองตำบลนี้กันก่อนเลย
กับนายอำเภอเทพารักษ์คุณสนองมาลัยขวัญ
นายอำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชศรีมาตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้ว

คะ ค่ะ ครับ สวัสดีครับ
สถานการณ์น้ำในสองหมู่บ้านและก็สองตำบลของอำเภอเทพารักษ์
บอกว่าก่อนหน้านี้สูงถึงสามเมตรตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เริ่มเริ่มลดลงแล้วครับเริ่มลดแต่ว่ายังยังเข้าเข้าหมู่บ้านไม่ได้

น้ำยังเชี่ยวอยู่ฮะนายอำเภอฮะตอนนี้ฝนยังตกอยู่ไหมครับ
ฝนหยุดหยุดแล้วฮะขณะนี้หยุดหยุดตกแล้วครับ
ปฏิบัติการในการเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านเห็นบอกโอ้โหไปกันตั้งแต่เมื่อวานเมื่อคืน
แล้วก็เช้านี้ก็ต้องดำเนินการต่อนะฮะจะดำเนินการอย่างไรต่อครับนายอำเภอ
ครับวันนี้คือรอให้น้ำลดลดสักพักก็จะเอาน้ำเอาอาหารเข้าไปส่ง
พี่น้องประชาชนที่อยู่ในในบ้านไทยสามัคคีคุ้มติดเขาเนี่ย ประมาณห้าสิบคนนะครับ
ยี่สิบสามสิบหลังคาเรือนวันห้าสิบคนมีทั้งเด็กทั้งคนท้องนะฮะ อืม
ตอนนี้ก็เอาเรือใส่น้ำใส่อาหารเข้าไป แล้ว ก็ เข้าไป สำรวจความเสียหายในบ้านเรือน ค่ะ ทนาย ค่ะ เชิญ ค่ะ
แล้วก็ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะท่านนายอำเภอคะปัญหาอะไรตอนนี้ที่หนักที่สุดคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางด้านพื้นที่การเกษตรหรือว่าบ้านเรือนประชาชนคะ
ตอนนี้คือทรัพย์สินของประชาชนนะที่เขา เขาต้องใช้ดำรงชีวิตเนี่ยมันมันไปกับน้ำหมดเลยนะครับ อืมครับ
นายอำเภอฮะเห็นบอกโอ้โหหนักสุดในรอบ สี่สิบ ปีมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
เขาบอกถามคนแถวนี้เขาบอกตั้งอยู่นี่มาเกือบห้าสิบปีเพิ่งเคยเจอกันครับ

เพราะฝนมันตกหนักหรือว่าน้ำมันไหล ฝนตก
ต่อเนื่องครับฝนตกต่อเนื่องแล้วตรงนี้เป็นจุดพื้นที่ที่รับน้ำ
รับน้ำรอบด้านจากภูเขาเลยครับ ฝนตก ต่อเนื่องตกตกทุกวันครับ โอ้ โห
ครับกี่วันติดแล้วฮะ สามสี่วันแล้วครับ
วันและน้ำจากภูเขามันเชี่ยวกรากนะอย่างที่เห็นในภาพใช่ไหมในอำเภอ
ครับคิด คิดไม่ถึงมาแป๊บเดียวนะครับไม่ถึงไม่ถึงชั่วโมงนะครับน้ำขึ้นมาแล้วลงไม่ทันเลยครับ ใช่ไหม
ท่านนายอำเภอฮะรายงานของผู้เสียชีวิตหรือว่าผู้เจ็บผู้ป่วยเนี่ยมียังไงบ้างฮะ
ตอนตอนนี้ไม่มียังไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับคือ ทุกทุกคนที่ที่อยู่บนหลังคาเมื่อคืนนี้
ทีมน้องกู้ภัยจากฮุกสามหนึ่งจาก ทีมทหารกองพันพลพัฒนาทีมปภเข้าเข้ามาช่วย
แล้วก็เจ้าที่ของ ทุกส่วนเข้ามาช่วยก็สามารถเข้าไปช่วย
ช่วยไว้ในที่ปลอดภัยนะฮะบ้านบนฝั่งโน้นนะครับ

ทุกหลังครับทุกหลังตอนนี้คนปลอดภัยครับ
ทุกหลังผู้สูญหายไม่มีนะฮะ

ในอำเภอครับทีนี้ต้องทำอย่างไรต่อไปครับมาตรการต่อไป
นอกจากการช่วยเหลือแล้วมาตรการในการเฝ้าระวังเนี่ยจะเตือนประชาชนยังไงบ้างฮะ ครับก็
ก็มีแผนนะครับมีแผนซ้อมแผนแล้วก็เตือนภัยถ้าเกิดน้ำฝนตกมา
ก็ต้องทางนี้ก็จะต้องเคลื่อนตัวออกทันที ภายในไม่เกิน ยี่สิบนาที
ต้องออกจากพื้นที่ได้แล้วครับก่อนนะครับ
อีกน้ำสามเมตรตอนนี้จะใช้เวลากี่วันในการระบายให้ลดลงเป็นปกติคะ
ปกติตรงนี้น้ำก็จะระบายเร็วอยู่ครับประมาณ วันหนึ่ง
วันหนึ่งก็จะจะหายไปเพราะมันเป็นที่ สูงชัน ค่ะ
ที่ราบที่ราบมันก็จะไหลลงไปทางอำเภอลำสนธิ นะครับ ครับ

ประมาณอีกหกชั่วโมงก็น่าจะจะลดลงมาได้ครับ อืม
แต่หลังจากนี้น่าจะมีมาตรการต่างที่เฝ้าระวังเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับท่าน
เพราะว่าโอ้โหเหตุการณ์นี้มันหนักสุดในรอบสี่สิบห้าสิบปีเนี่ยนะฮะ

ก็แจ้งแจ้งก่อนแต่แต่พี่น้องประชาชนเขาไม่เชื่อว่ามันจะมา

ขอบคุณที่ พูดคุยกันตั้งแต่เช้าแบบนี้นะครับ ครับครับขอบคุณครับ
โอ้โหฝนตกในหลายพื้นที่จริงนะครับ